คุณผู้ชมคะวันนี้วันอาทิตย์นะคะ ทุกๆวันอาทิตย์ที่สำนักสงฆ์ของปู่พุทธฤาษีเทพนรสิงห์
จะมีการประกอบพิธีเขาบอกแล้วว่าเขาจะประกอบพิธีเฉพาะวันอาทิตย์เท่านั้น
เมื่อวานเนี่ยเราส่งคุณนฤทธิ์ไปใช่ไหมพ่อปู่บอกว่าจะให้รดน้ำมนต์ให้ทำอะไรวันนั้นน่ะ
ไม่ได้เพราะเขาต้องทำวันนี้ วันนี้ปิยชาติคงถิ่นไปเลยค่ะ ทำวันอาทิตย์
ลองดูหน่อยสิว่าบรรยากาศเป็นยังไงเขาบอกวันนี้เนี่ยนะ
มีคนมาร่วมพิธีหลายสิบคนเหมือนกันนะคะให้ลองดูบรรยากาศตอนอาบน้ำมนต์ก่อนละกัน
เพราะว่าเหมือนพิธีหลักของเขาเนาะคือการอาบน้ำมนต์แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาก็จะมีของขึ้น
เขาบอกมีคนนึงของขึ้นเป็นฮานุมานอีกแล้ว
คราวนี้ปีนขึ้นไปถึงยอดต้นมะม่วงเมื่อวานนี้เลย ลองไปดูกันหน่อยค่ะ ค่ะ
ขันราดนำมาก่อนนะราดน้ำมนต์นำมาก่อนพามาที่ต้นมะม่วงแล้วนี่ค่ะปีนขึ้นไปแบบนี้เลย คลิปก่อนก่อนหน้านี้

ตัวปู่พุทธฤษีมากพอ

แหละของขึ้นเลยค่ะ

ขึ้นไปแบบนี้เลย ยังไม่จบแค่ปีน

ไหม มีจังหวะเขาลงมาไหมคะ มงคล
ขึ้นได้แต่ลงยากแต่พอรดน้ำม
ปุ๊บโดนน้ำปั๊บกรี๊ดโดนน้ำปั๊บกรี๊ด เออแล้วจังหวะลงมาเสร็จ
ปุ๊บยังไม่จบนะคะเปลี่ยนจากลิงเป็น
เสือ ลงมาเสร็จนายนพดลคน

อยู่พักใหญ่เลยค่ะ เราเลยให้ทีมข่าวไปคุย
กับนายนพดลคนนี้หน่อยบอกเขาว่าพี่ลอง

เพราะว่าตอนนั้นไม่รู้สึกตัว

มันมาจากไหนเขาบอกเขาศรัทธา

สองปีก่อนพอไม่ได้มานาน

ทั่วตัวเลยนะเขามีศักดิ์
นุมานสิบกร มีพ่อแก่นารอด มีฤาษีมี

อยู่ตรงกลางหลังแบบนี้ มีฤาษีด้วยสัก
ฤษีนี่นะคะแล้วก็ศักดิ์เสือคู่ เสือคู่อ่านี่เป็น
เสือคู่แล้วก็สักลิงลมอีกแล้วก็

นี่ครอบจักรวาลแล้วก็มียันยี่สิบเก้ายอดแล้วก็ที่บริเวณหน้าอกสักยันสังวานอีกสามเส้นค่ะ
มันรู้สึกตัวแต่มันควบคุมอะไรไม่ได้ ปีนขึ้นไปได้ยังไงถึงยอดไม้เนี่ย
อันนี้ก็ไม่รู้ ไม่รู้สึกตัว อย่างที่บอกอะ
มันรู้สึกตัวแต่มันควบคุมอะไรไม่ได้ตามเขาคือว่าความรู้สึกเราอะ
มันเป็นความรู้สึกเราแต่การกระทำเป็นของเขา
ก็ศักดิ์เสือศักดิ์ลิงลมศักดิ์ฮานุมาน แล้วก็ศักดิ์ครอบจักรวาล
จากพ่อปู่ฤษีนารอด มีมียันอะไรบ้างที่เป็นยัน
ก็มียันสังวานกับยันครอบจักรวาล พวกเมตตามหานิยม
แล้วแต่คนเชื่อผมเชื่อในสิ่งที่ผมทำ
ผมศรัทธาการที่ว่าจะได้ดีจะได้ดีจะได้ดีอะไรก็ช่าง
แต่มันเกิดจากศรัทธาก่อนถ้าเราศรัทธาในตัวเขา
มันก็เจริญรุ่งเรืองแต่ถ้าเราเราอยากได้ของเขา
เราได้มาแล้วแต่เขาไปลบเราไปลบหลู่เขา
มันไม่มีผล ทำให้ตายก็ไม่มีผล ของอะไรต้องศรัทธาเขาก่อน
นอกจากนายนพดลแล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหาคนอื่นที่มาร่วมพิธีอาบน้ำมนต์
ก็เป็นหลากหลายสิ่งมีชีวิตนะคะถ้าคุณผู้ชมดูภาพแล้วนี้

อาการอาการของขึ้นก็แตกต่างกันออกไป
ฮนุมานจะเยอะหน่อย ว่ามีอะไรเข้าร่างกันไปบ้างนะคะ
ในการทำพิธีค่ะมีพานไหว้ครูแล้วก็อาบน้ำมนต์อย่างที่เห็นในภาพ
ถามว่าพานไหว้ครูมีอะไรบ้างจะต้องเตรียมอะไรกันบ้าง
ถ้าหากว่าอยากจะไปทำพิธีอะนะคะก็มีเครื่องรางมีทูบเทียน
มีดอกบัวค่าครูหนึ่งร้อยบาทค่าของหนึ่งร้อยบาท
พานจะมีลักษณะแบบนี้ค่ะตอนทำพิธีให้ดื่มน้ำมนต์
อาบน้ำมนต์มีเสกคาถาแล้วก็จะมีการบันเลงเพลง
ลักษณะของการใช้ระนาดนะคะพอเสร็จพิธี
ก็จะให้กินเนื้อมะพร้าวนะคะนี่นะคะ
แต่เห็นภาพแบบนี้ก็เป็นห่วงเรื่องของโควิดสิบเก้าด้วยนะคะ
ให้ดื่มน้ำอาบน้ำร่วมกันลักษณะแบบนี้น่าเป็นห่วง
คือวันนี้ค่ะมีคนที่อ้างว่าโดนคุณสัย
มาขอให้ปู่พุทธฤษีเทพนรสิงห์ช่วยแก้ให้
นายชายาโซ่ทองค่ะอายุห้าสิบสี่นะคะ
เขาบอกว่าเขาปวดท้องแล้วมันปวดท้องแบบแปลก
เหมือนมีอะไรมาทิ้มแทงอยู่ในท้องปวดเป็นปีแล้วด้วยค่ะ
ทั้งทำอะไรทุกอย่างเนี่ยมันหาสาเหตุไม่ได้ ค่ะ
ปวดท้องเกิดจากอะไรคุณหมอเคยถึงขั้นว่า

ก็ให้อดอาหารมาตรวจแต่พอไปตรวจอีกทีมันก็ไม่มีอะไร
แต่มันยังปวดท้องอยู่ปวดมาเป็นปีเหมือนอะไรทิ้มแทงอยู่ในท้อง
ก็เลยนี่ มาหานี่เลยปู่พุทธฤษีเทพนรสิงห์
คือก่อนหน้านี้ไปหารือสีหมอธรรมหลายที่
ที่บอกว่าโดนคุณสัยแน่เลยคุณสัยเข้าท้อง
เขาบอกว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งถ่ายออกมาถ่ายหนักอะนะคะ

เขาบอกเป็น เป็นด้ายสายสิน

พออย่างนั้นเนี่ยนะนอนไม่หลับมาเป็นปี
นอนไม่หลับใช้วิธีนั่งหลับ

ทรมานมากเลยอะวันนี้เลยอยากให้พ่อปู่ช่วยหน่อย
ผมว่าผมก็ไปทุกไปหมดอะที่ไหนที่ว่าเขาว่ามันออก

เวลานอนหงายอย่างนี้

ถ้าแถวบ้านนอกเขาเรียกครูคันนา

นอนไม่ได้นอนพลิกตะแคงก็ไม่ได้
ทำยังไงเขาก็นั่งก็นั่งหลับ
นั่งหลับอะไรเนี้ยทุกวันนี้นั่งหลับนั่งหลับอย่างเดียวเลยผมอะทุกวันนี้นอนไม่ได้
นอนไม่ได้นั่งหลับอย่างเดียว
ยิ่งวันโกนวันพระ
โอ้โห บอกตรงเลย
ยิ่งกับไฟร้อนไปข้างหลัง
มันเสียบมันร้อนมาข้างหลัง
ส่วนอีกคนนึงค่ะนางอุไรวงเลิศอายุเจ็ดสิบ
บอกว่าโดนคุณสัยมาเป็นสิบปี

คล้ายกับกระสือมาสิงร่างปวดแสบปวดร้อนไปหมดนะคะ
เธอก็เลยมาหานี่ที่นี่เลย
เพื่อให้แก้มนต์ดำคุณสัยค่ะ
แล้วผู้หญิงคนหนึ่งเขาอยู่ศรีสะเกด
เขาก็ขึ้นนวดบอกป้าขอนวดหน่อย
เขาก็อะไรมาทิ่มมาทิ่มตรงหัวไหล่เนี่ย
เจ็บเลยอะทิ่มแล้วมันก็ไหล

บอกนี่เธอเอาปิงมาใส่เหมือนปิงเลยนะ
แล้วก็อยู่มามันก็ไปให้หลวงพ่อวัดวัดชะลอ

หลวงพ่อเขาพรมน้ำมนต์แล้วมันวิ่งมาลงท้องป้า
มันวิ่งมาลงท้องป้านคึกคักเลย
แล้วก็กินเก่งมากเลยนะ
มันบอกว่ามันเป็นกระสือ

มันว่าอย่างนี้แล้วไม่มีตะ
นั้นน่ะ ป้าก็ ทุกข์ใจไปหา
ใครก็ไม่มี อืม ก็นี่แหละค่ะความเชื่อของแต่ละคนนะคะ
ด้วยนะว่าเอาอะไรเอาเป็นตัวไหนดีเป็นหานุมานไหม

คุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะให้ปู่ พุทธฤษีเทพนรสิงห์นะครับ
รดน้ำมนต์ให้ครับเดี๋ยวมาดูครับว่าจะเป็นยังไงครับ

น้ำที่หลวงปู่ฤษีลดให้นะครับ
น้ำเย็นมากครับหอมกลิ่นมะกรูดครับ
หลังเสร็จแล้วก็จะได้มะพร้าวนะครับ
มากินด้วยปู่บอกว่ากินให้หมดครับ
จะได้ร่ำรวยร่ำรวยครับ ก็เป็นความเชื่อนะครับ
ที่หลายคนมาโอ้โหมีการศักยันต์ก็จะมีอาการของขึ้นนะครับ

ก็รู้สึกว่าเย็นสบายดี
ดูสดชื่น หน้าซีดเชียวไม่รู้แบบน้ำเย็นหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าแต่ก็ไม่

เพราะว่าเท่าที่เห็นเหมือนปียชาติจะไม่ได้ศักดิ์อะไร
แล้วบอกพอพ่อปู่บอกว่าจะเอาเป็นฮานุมานปีต้นมะม่วงไหมล่ะ
ยชาติบอกว่าอ๋อไม่เอาดีกว่าครับกลัวขึ้นไปแล้วลงไม่ได้
ค่ะโอ้โหแต่พิธีกรรมอะไรต่างนานาก็ต้องวงเล็บไว้ว่า
ช่วงนี้แพร่ระบาดโควิด สิบเก้า นะคะต้อง